คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งคือลักษณะร่างกายเนี่ยแขนขาลีบอ่อนแรงไม่สามารถลุกยืนลุกเดินได้ด้วยตัวเองแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงของพ่อปู่ฤาษีตาไฟ
ไปหลอกลวงน้องอายุ สิบเจ็ด ปีน้องเป็นผู้หญิงนะคะบอกว่าน้องเนี่ยมีเคราะห์ต้องไปสะเดาะเคราะห์และสุดท้ายพาน้องไปในรีสอร์ทที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ไปข่มขืนจนกระทั่งพ่อแม่ของน้องเนี่ยนะคะทราบเรื่องพอทราบเรื่องเสร็จปุ๊บก็เอาน้องเนี่ยไปแจ้งความแจ้งความตำรวจก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานในชั้นพนักงานสอบ

หาคือพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุสมควรเพื่อการอนาจารและข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นแต่ว่าจำเลยเนี่ยได้มีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวนหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ไม่ลดละความพยายามพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆส่งฟ้องต่อ
ล่าสุดก็มีคำสั่งฟ้องนะคะ แล้วก็วันนี้ศาลก็มีคำพิพากษาออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ